โห เจอทองต้องเจ็ดบาท น้ำหนักเจ็ดบาทตอนนี้เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ ใช่ค่ะ
ก็สามหมื่นสองนะคะบาทหนึ่งตอนนี้ ทองกำลังแบบ โอ้โห
แสนกว่าบาทเหรอนะครับทองหนักเจ็ดบาทคุณผู้ชมครับ
แล้วใส่ตลับอยู่เรียบร้อยเลยนะฮะ ใช่ อยู่ที่เดียวกันด้วยเนอะ
สร้อยคอทองคำครับหนึ่งเส้นแล้วก็พระนะฮะเป็นพระเครื่อง
กรอบหุ้มทองหนึ่งองค์น้ำหนักประมาณสามบาท
เนี่ยครับแล้วก็สร้อยข้อมือหนึ่งเส้นน้ำหนักสี่บาท
ราคาทองวันนี้สามหมื่นสองอย่างที่คุณวราพรบอกเจ็ดบาท
น้ำหนักเจ็ดบาทก็สองแสนกว่าแล้วครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเช้านี้นะครับ
ที่ซอยตั้งใจพัฒนาตะบนในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ตีห้า
พี่ราตรีชุมวงหรือว่าป้าแหม่มนะเขาเรียกป้าแหม่มกันอายุห้าสิบห้า
เป็นพนักงานกวาดขยะของเทศบาลครับท่านก็มาทำงานของท่านตามปกติ
ปรากฏว่าท่านเจอกล่องทองตกอยู่ครับก็เลยไปให้ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ส่วนป้าแหม่มเล่าบอกว่าป้าแหม่มเล่าบอกว่าขณะนั้นน่ะ
นะเป็นเช้าตรู่เลยไม่มีร้านไหนเปิดหรอกตอนแรกที่เจอทองก็ไม่กล้าจะไปจับ
นี่แหละฮะกลัวคนอื่นเห็น แล้วรอจนสว่างมีร้านข้างๆเปิดประตูนะครับ
ก็พามาดูด้วยกันมาเป็นพยานกัน จากนั้นก็นำตลับทองที่ผมว่าเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันครับแล้วก็เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตัวป้าเองเคยทำทองหายน้ำหนักหนึ่งบาท แล้วไม่ได้คืน
โอ้ตอนนั้นเสียใจเหลือเกินพอมาเจอแบบนี้ก็อยากจะให้เจ้าของได้คืนไปครับ
ไม่งั้นก็คงเสียใจเหมือนป้าแน่แน่เจ้าของทองตัวจริงคือนายนะฮะ
ที่ อิทธินเหรอครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะฮะ นะครับ
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นช่างภาพอิสระครับเพิ่งจะย้ายมาอยู่บ้านเช่าตรงนี้แหละ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเขาออกไปธุระข้างนอกกลับมาห้าทุ่มคาดว่าจังหวะหยิบกุญแจบ้าน
ตลับทองมันน่าจะตกออกมาดีใจเหลือเกินที่ได้คืนครับ
แล้วขอขอบคุณป้าแหม่มกับตำรวจนะฮะที่ช่วยเอาทองคืนให้เขาครับ
แล้วเขาพูดไงกับเราบ้างอะ
เขาก็ขอบคุณเขาก็ดีใจของเขาคืนเนอะ
เราก็ไม่อยากให้ของเขาหายไปแล้วเพราะว่าเราก็เคยหายเนอะ เขาก็เสียใจ
แต่โชคดีมากที่เจอป้าเก็บไว้ให้
ไม่คิดว่าจะได้คืนเพราะปกติของหายก็ไม่เคยได้คืน
แก้ไขชื่อพี่ผู้ชายชื่ออิทธิพลทองหมู่นะครับ
อิทธิพลทองหมู่ครับโอ้พี่โอ้โชคดีจริงนะเนี่ยนะ
โอ้โหสองแสนเกือบหายวับไปแล้ว
ม อ่า